บางทีเนี่ยทำอะไรแล้วมันไม่ราบรื่นมันเหมือนกับว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เรื่องของคุณพี่คนนี้ก็มีอุปสรรคถึงขั้นต้องร้องขอกันเลยขออะไรละเนี่ยไปดูค่ะ
ก็บิดขี้เกียจก่อนเออยืดเส้นยืดสายก่อนหลบให้ก็ได้นิดนึง
วันหลังก็ดูแล้วกันถ้านอนอยู่ก็ไม่ต้องเข็น

ถ้ามันนอนตรงนั้นสุดท้ายก็ไม่ต้องทำงานกันแล้วเหรอ
เพราะว่าคนเป็นธาตุแมวยังไงก็ต้องเชื่อฟังแมว
ถ้าแมวนอนอย่ารบกวน นะจ๊ะนะขอบคุณคลิปจาก TikTok ที่มีชื่อว่า Big Time Respace นะคะ ยอม